ทีนี้ทางรัฐบาลก็เลยเตรียมที่จะมีการจัดงานเลี้ยงใหญ่
เพื่อที่จะขอบคุณไม่ว่าจะเป็นคนไทยกู้ภัยต่างอาสาสมัครที่มาช่วยนะคะ
รวมถึงชาวต่างชาติที่เขามาช่วยในภารกิจในครั้งนี้นะคะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเตรียมที่จะทำจดหมายไปเลย
ส่งไปยังทีมกู้ภัยที่อยู่ในต่างประเทศที่เขามาช่วยเราเชิญเข้ามาบ้านเรา

คือทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเตรียมที่จะมีการขอพระราชทานพระราชานุญาต
ลานพระราชวังดุสิตค่ะจัดเป็นสถานที่จัดเลี้ยงขอบคุณทุกคนเลยนะคะ
ทุกภาคส่วนที่มาเข้าร่วมภารกิจในการช่วยทีมหมูป่าในครั้งนี้นะคะ
พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้พูดถึงความคืบหน้าค่ะ
ในการจัดหาสถานที่เพื่อเลี้ยงขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่มาช่วยปฏิบัติงานภารกิจช่วยเหลือทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม คนนะคะ
โดยบอกว่ารัฐบาลจะขอพระราชทานพระราชานุญาตใช้สถานที่ที่พระลานพระราชวังดุสิตเพื่อเป็นสถานที่ในการจัดงานเลี้ยง
เพราะว่าตรงนี้กว้างขวางค่ะรองรับคนได้เยอะนะคะ
รัฐบาลก็ต้องทำหนังสือกราบบังคมทูลพระกรุณาขอพระราชานุญาตใช้สถานที่
ส่วนกำหนดการรัฐบาลกำหนดเอาไว้เบื้องต้นแล้วแต่ยังไม่ได้ข้อยุติ
รวมถึงการกำหนดวันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ้างเพื่อให้เกิดความเหมาะสมก็เลยยังไม่สามารถเคาะวันออกมาได้ว่าเมื่อไหร่ยังไงนะคะ
พลเอกอนุพงศ์บอกว่ารัฐบาลเตรียมสถานที่พักสำหรับเจ้าหน้าที่ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดด้วยค่ะเพราะว่าหลายคนก็อยู่ไกล หลากหลายพื้นที่หลายจังหวัดเดี๋ยวมีที่พักให้ถ้ามาร่วมงานเลี้ยงนะคะครับ
แล้วก็ย้ำว่าการจัดงานเลี้ยงขอบคุณเจ้าหน้าที่ในครั้งนี้เนี่ยรัฐบาลเตรียมความพร้อมให้สมกับที่เจ้าหน้าที่ทุกคนทุ่มเทกำลังกายกำลังใจในการปฏิบัติภารกิจในครั้งสำคัญครั้งนี้ได้จนประสบผลสำเร็จนะคะ